เอามาดูความคืบหน้าคดีของพลทหารคนหนึ่งนะครับ
ที่ชื่อนายบุญยฤทธิเอี่ยมสุริลักษณ์
หรือว่าน้องเก่งอายุยี่สิบเอ็ดปี
คือแม่เนี่ยเขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่า
ถูกเพื่อนพลทหารด้วยกัน

เป็นร้านสถานบันเทิงที่ไปดื่มกินกับเพื่อนนะมันเกิดนอกหน่วยทหารค่ายทหารที่เกณฑ์ทหารกันอยู่ก็จริงแต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ
พอเกิดเหตุแล้วเพื่อนที่ก่อเหตุทั้งหมดที่ออกมาจากค่ายแล้วมาดื่มกินด้วยกันเนี่ย

แล้วก็มีนายทหารที่เหมือนกับพยายามมาเคลียร์ค่ะ
พยายามมาจ่ายเงินเยียวยาพามาขอโทษมาขอเข้ามา
ตรงนี้ทางครอบครัวเขาเลยไม่สบายใจ
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะคะ
มุมหนึ่งนะคะเพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าหลังจากมีการไปแจ้งความเนี่ย
ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคน
แล้วก็ขยายผลเพิ่มเติมได้ผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเป็นสองคน
ตอนนี้อยู่ในส่วนของค่ายทหารที่เขาควบคุมตัวเอาไว้อยู่
แล้วก็จะมีการขยายผลว่ามีใครร่วมก่อเหตุบ้าง
แต่ทางครอบครัวของผู้ตายเขาก็ไม่รู้ว่าจะใช่ตัวจริงหรือเปล่า
หรือว่าเรื่องของการแจ้งข้อหาการดำเนินคดีเนี่ย
จะไปได้สุดทางขนาดไหนอย่างไรนะครับ
นางนาชนกแซ่ลิ้มแม่ของนายบุญยฤทธิเอี่ยมสุริลักษ
หรือว่าเก่งอายุยี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพภาคที่หนึ่ง
พร้อมกับญาติญาตินะครับแล้วก็ผู้ที่มาช่วยเหลือด้านคดีความด้วยนะครับ
นายวรินอัธนาศประธานชมรมโดมเพื่อคุณธรรม
วันนี้ไปเข้าพบพลตำรวจรีบุญยฤทธิ์รอดมา
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดและพลตรีกฤษดนัยอิทธิมณฑล
เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งนะฮะ
ก็ไปพบกันที่สอนอบางยี่ขันท้องที่ที่เกิดเหตุ
วันที่ถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิต
เพื่อไปฟังการแถลงความคืบหน้ากรณีพลทหารเก่ง
เพื่อนทหารเกณฑ์ด้วยกันชวนไปสังสรรค์ดื่มกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ก็คือร้านเหล้านะฮะแล้วก็ถูกแทงด้วยขวดปากฉลามที่ลำคอด้านซ้าย

ตอนที่เกณฑ์ทหารอยู่นะครับ

เจ็ดชี้แจงว่าคดีนี้เป็นการ

คู่กรณีซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ทั้งสองฝ่าย
ก็ต้องประสานทหารพระธรรมนูล

ตำรวจได้รับความร่วมมือจากทหารเป็นอย่างดี

ก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ก่อนแล้วหนึ่งคน

ก็ได้ผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคน

ทำการสอบสวนผู้ต้องหาผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
นี่เป็นคลิปที่มีคนถ่ายไว้ ค่ะซึ่งเขาบอกว่ามีคนที่เขาเป็น
กู้ชีพกู้ภัยช่วยอยู่ในสถานบันเทิงด้วยพอดี
เขาไปเที่ยวพอดีใช่ก็ช่วยปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่
แต่ก็ไม่ทันนะฮะตามรายงานคือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตำรวจบอกว่าได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็ฝากขังที่สารทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้
เรื่องของมูลเหตุการก่อเหตุต่างอยู่ในสำนวนแล้ว
ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากนัก
แต่ตำรวจยืนยันว่าทุกฝ่ายทำคดีด้วยความเป็นธรรม
มีการสอบปากคำผู้จัดการร้านเด็กเสิร์ฟผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
หลักฐานที่อยู่ในคลิปมีพลเมืองดีส่งให้แม่ผู้เสียชีวิต
ก็จะนำมาประกอบกับสำนวนคดี
กล้องวงจรปิดในร้านก็ตรวจยึดฮาสดิสต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือวันเกิดเหตุเนี่ยแม่บอกว่าเก่งลา

ก็กลับมาบ้านไปนั่งอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งชื่อปิง

เพื่อนพลทหารเขาออกมาเที่ยวอีกร้านหนึ่งร้านที่สอง

กินข้าวกับเพื่อนชื่อปิง
แล้วเพื่อนที่เกณฑ์อาหารด้วยกันเขาอยู่อีกร้านหนึ่ง

บอกว่าเอามาสิมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ด้วยกันสิ

เก่งก็ให้ปิงขี่มอไซค์ไปส่ง
แต่ปิงบอกว่าพอไปส่งปุ๊บปิงกลับ
เพราะว่าก็ไม่รู้จักกับเพื่อนคนอื่นของพลทหารเก่ง
ก็ไม่รู้ว่าจะลงไปทำไมใช่ไหม
ปิงก็ส่งพลทหารเก่งแล้วพลทหารเก่งก็ลงไปในร้านนะ
จนกระทั่งแม่บอกว่า
ตอนนั้นแม่ก็ทำกับโค้งกับข้าวให้กับร้านแรกด้วยนะ
มีลูกคงลูกค้าสั่งอยู่เป็นประจำอยู่แล้วอ่า
พลทหารเก่งเขาก็มานั่งกับเพื่อนที่เหลือก็เป็นเพื่อนพลทหารทั้งนั้นเลยนะฮะ

เก็บเงินพวกลูกค้าร้านนี้ที่เขาสั่งข้าวของแม่ด้วย

เนี่ยเก่งไม่รับสายแล้วก็บอกว่ากำลังปั๊มหัวใจเก่งอยู่
ใช่แล้วแม่ก็บอกก็โทรเรื่อยโทรเรื่อย
ปลายสายบอกว่าอยู่โรงพยาบาลแล้ว
แม่ก็รีบไปแล้วลูกก็เสียชีวิต
ส่วนที่ร้านเนี่ยก็คือภาพเหมือนกับคลิปที่ท่านเห็น
ที่มีคนถ่ายเอาไว้เขาก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจกัน

คือตำรวจบอกว่าตอนนี้หลักฐานได้มาหมดแล้ว
เดี๋ยวจะมาดูว่ามันบันทึกภาพอะไรไว้ได้บ้าง
แล้วก็แต่งตั้งพนักงานสอบสวนขึ้นมาทำคดีเฉพาะเลย
เพราะว่าต้องทำคดีร่วมกับทางทหารพระธรรมนูล
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเร่งรัดขอผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งคนผิดยืนยันว่าต้องได้รับโทษแน่
ไม่มีใครช่วยเหลือใครได้อย่างแน่นอน

ที่ทางญาติของผู้ตายเนี่ยบอกว่า

ของท้องที่นะฮะก็คือสอนอบังยี่ขันเนี่ยนะ
โทรมาบอกแม่ผู้ตายบอกให้ไปงัดฝาโลงศพ
แล้วก็ตัดเล็บตัดผมของผู้ตายมาให้หน่อย

เรื่องของการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

บอกว่ากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงให้อยู่
แต่ตามขั้นตอนแล้วพนักงานสอบสวน
ไม่มีสิทธิ์ไปสั่งให้ครอบครัวเขาทำแบบนั้น
จากขอความร่วมมือจากแม่ของผู้ตายให้อำนวยความสะดวก
แต่ถ้าจะบอกให้เขาไปตัดเล็บตัดผมมาเองอะไรแบบนี้

ปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องก็ต้องถูกลงโทษทางวินัย

แต่ตรงนี้เราก็ให้ผู้กำกับ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าพนักงานสอบสวน คนนั้นเนี่ย

เขาต้องไปด้วยพนักงานต้องไปด้วย

เกิดบอกให้คุณแม่ตัดคุณแม่ไปตัดศพอีกศาลานึงอะ
จะรู้ได้ไง ใช่ไหม
ก็ลองลองดูจากสามัญสำนึกสิมันเป็นไปไม่ได้
พนักงานสอบสวนอาจจะ อธิบายคุณแม่

นะก็เดี๋ยวผิดก็จะลงโทษ ไม่ต้องห่วง

โอ้ไปให้คุณแม่หยิบนู่นหยิบนี่มา
หยิบเสื้อเปื้อนเลือดมาไปหยิบของใครมา

ในส่วนของพลทหารคนอื่นนะคะ
ที่อยู่ในสถานบันเทิงในคืนเกิดเหตุเนี่ย

ก็บอกว่ากักตัวเอาไว้นะคะห้ามออกไปไหน
ทหารคนไหนเนี่ยพร้อมพร้อมอำนวยความสะดวกให้
ยืนยันว่าพลทหารทั้งหมดไม่ได้หนีออกจากค่ายไปก่อเหตุ

แล้วก็ออกมาพักผ่อนกันที่บ้าน
แล้วก็อาจจะมีการนัดพบกันที่ร้านอาหารอะไรต่างๆ
ก็เป็นเรื่องของ ของเขาอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งตรงนี้ จะบอกว่า
เมื่อเขาออกมาแล้วออกมาดื่มสุราเนี่ย

ข้อหาแรกเนี่ยเขาต้องผิดวินัยทหารอยู่แล้วนะครับ
ทางกลุ่มที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เมื่อกลับเข้าไปที่ที่หน่วยเนี่ยเราก็ได้ควบคุมตัวไว้ทั้งหมด
นะครับควบคุมตัวไว้ทั้งหมดแล้วก็ให้ในฐานรัฐธรรมนูญของของกองทัพเนี่ย

และนอกจากนั้นเราก็ได้นำส่งมาให้พนักงานสอบสวนที่โรงพัก

ส่วนทหารยศในพันธุ์นะคะ
โทรศัพท์ไปขอเจรจากับแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็คาดว่าเป็นผู้บังคับกองร้อยของทหารทั้งหมด
เชื่อว่าคงจะเป็นเรื่องของเงินเยียวยาเบื้องต้นนะคะ

ก็มีการรวบรวมไปให้

ใช่บอกว่ามีทหารยศใหญ่

แต่ว่าทางทหารก็บอกว่าเป็นการพูดคุย

ก็บอกว่าวันนี้ค่อนข้างพอใจกับการแถลงข่าว

พอใจแค่ร้อยละสี่สิบเพราะมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ
ก็รู้แค่ว่าได้ตัวผู้ต้องสงสัยสองคน
แต่ทางครอบครัวบอกว่ามันน่าจะมีมากกว่านั้นมันไม่น่าจะใช่แค่สองคนนะคะ
เพราะวันนั้นไปเป็นสิบอะใช่แล้วพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บเข้าค่ายทหารหมดเลย
ใช่แล้วตอนแรกรับสารภาพแค่คนเดียวขยายผลถึงมีเพิ่มมาอีกคนนึง
จริงไม่รู้ว่ามีใครอีกบ้างหรือเปล่า
ส่วนคุณแม่และญาติก็ไปที่วัดบางยี่ขันนะคะไปเคาะลงศพของลูกชาย
บอกว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดจะยังไม่เผานะคะ
กว่าจะจับคนร้ายได้ครบทุกคนและรู้มูลเหตุที่แท้จริง
ให้หนูอยู่ หนูรออยู่ที่นี่นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวลูกนะ
เราก็จะขอให้หนูเป็นกำลังใจให้เราและครอบครัว
เราก็จะสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้หนูนะลูกนะ
หนูเรียนต่อแล้วหนูสอบเข้าเป็นในสิบอะไรอย่างนี้นะ

แม่แม่กอดหนูหน่อยแม่กอดหนูหน่อย

จะยืนจะนั่งจะเล่นจะอะไรอยู่ตรงไหน
เขาจะแม่กอดหนูหน่อยแม่กอดหนูหน่อยกอดหนูสิ
หนูจะไม่ดื้ออีกเลยเขาจะพูดแบบนี้
วันนี้ก็ยังไม่เคลียร์ผมถึงให้เครดิตแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง
ปกติถ้ามาอย่างนี้ผมต้องให้ครึ่งคือ ห้าสิบ

และทำไมประเด็นว่าทำไมศพน้องถึงยังไม่เผา

เพราะถ้าเผาไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนทันที นะครับ
เราถึงหนึ่งมันเราให้เครดิตแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นการชี้แจงฝ่ายเดียว

คือคุณแม่ติดใจประเด็นตรงนี้ค่ะอย่างที่เราเล่าคุณผู้ชมไปแหละ
ว่าตอนแรกพลทหารเก่งนั่งอยู่ร้านแรกกับเพื่อนที่ชื่อปิง
แล้วก็มีคนโทรมาตามว่าให้ไปหาที่ร้านอีกร้านหนึ่งหน่อยเป็นสถานบันเทิง
บอกว่าตรงนี้มันน่าสงสัยคนที่โทรตามเหมือนพยายามชวนอยู่ได้
อยู่นั่นแหละให้ไปอีกร้านหนึ่งมันเหมือนกับเป็นการเรียกเพื่อจะไปสั่งสอน
อะไรแบบนี้ค่ะแต่แม่บอกว่าคาดว่าน่าจะไม่ได้ถึงขั้นว่าจะฆ่าให้เสียชีวิต
เพราะว่าไม่ได้มีใครพกอาวุธไปเนี่ยค่ะ
แล้วถ้าหากว่าพลทหารที่ไปเที่ยวกันเนี่ย
ไม่ได้หลบหนีออกมาจากค่ายหรือมีใบลาจริง
ทำไมคืนนั้นหลังจากพลทหารเก่งถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ย

ถ้าลาจากค่ายจริงลาเสร็จก็ต้องกลับบ้านไปนอนบ้านถูกไหม
ทำไมกลับค่าย เพราะพลทหารเก่งเขาก็ลานะ เขาก็มาบ้าน ทำไมกลับค่ายทหารนะ ใช่
ใช่ทำไมหลังเกิดเหตุกลับค่ายทหารกันหมดเลยไม่กลับบ้านกันถ้าลากันถูกต้องจริง
แล้วทางผู้ที่เขามาดูแลด้านคดีความเขาก็ยังบอก
ที่มาคุยกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่เนี่ยรายการถามตรง บอกว่า
เรื่องของการระบุ เวลาที่เสียชีวิตของพลทหารเก่งเนี่ย

กับข้อเท็จจริงถ้าเก่งเสียชีวิตตั้งแต่ในร้านเนี่ย

จากการฆ่าณจุดตรงนั้นเลย
กับแค่ร่วมกันก่อเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

อันนี้มันเปลี่ยนเลยนะเรื่องของมุมคดี
ค่ะ เนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้นะคะว่า
คือทางครอบครัวคาดว่าพลทหารเก่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยซ้ำนะคะ
ไม่ได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เนี่ยค่ะทีนี้เพื่อนของพลทหารเก่งที่ชื่อปิงอะค่ะ
ที่นั่งกับพลทหารเก่งที่ร้านแรกอะค่ะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่อีกร้านหนึ่งเนี่ย
เขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุเดินไปส่งพลทหารเก่งถึงโต๊ะนะคะ

แต่เห็นว่ามีเพื่อนนั่งกันอยู่ด้วย
แล้วปิงเนี่ยก็ไม่รู้จักใครในโต๊ะ

คือตอนแรกเนี่ยทางครอบครัวบอกว่าปิงเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรแต่ล่าสุดให้ข้อมูลไว้แบบนี้ค่ะ
เพื่อนที่ทหารเนี่ยชวนไป
ผมก็เลยไปส่งเพราะว่าเหมือนว่าเคยกินกันมาแล้ว

แต่ก็น่าจะพอรู้จักกันอยู่นะครับคนคนในโต๊ะครับ

อ่าก็อ่าครับผมถึงโต๊ะเลยก็คือเดินเข้าไปที่โต๊ะเลยครับก็คือผม
คือคือผมไม่รู้จักใครใช่ไหมครับผมก็เลยเดินออกมา
ไม่ถึงห้านาทีครับ
ผมคือผมไม่รู้จักคนในโต๊ะเลยสักคน ไม่รู้จักใครเลยครับ ไม่เคยเห็นหน้าด้วยเลยสักคน ก็คือเก่งไม่ไม่
เคยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดมีก็คงจะบอกผมคนแรกครับ อ่า
ทีนี้ไปดูข้อมูลจากร้านจุดเกิดเหตุหน่อย
เพราะว่าร้านนี้เขาก็มีคนคอยดูแลความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยอยู่นะครับ
ที่ปรึกษาของร้านอาหารจุดเกิดเหตุบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
วันนั้นมีลูกค้าวัยรุ่นสองกลุ่ม
รวมกันยี่สิบคนมาสั่งอาหารมาดื่มสังสรรค์ในร้าน
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันเอง
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในร้านก็เลยเข้าไประงับเหตุ
มีคนบาดเจ็บก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล

แล้วก็แจ้งตำรวจในพื้นที่ให้มารับตัวไป
ก็คงเป็นคนแรกนะที่บอกว่าแทงเขาเนี่ยนะ
ส่วนคนที่เข้าไปปั๊มหัวใจตามคลิปที่เห็น

แล้วเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยเข้าไปช่วย
เป็นมูลนิธิมาเที่ยวพอดีก็เลย มากินเลี้ยงหรืออะไรเนี่ยมาเจอพอดีก็เลย เข้าช่วยเหลือเข้าอะไรกัน ลูกค้าที่มาทานเนี่ยก็
ทำได้ แล้วมาตรการของเราก็ อย่างที่บอกเนี่ย เข้มงวดตรวจตาอาวุธทุกอย่าง วันนั้นก็ไม่ได้มีอาวุธ ไม่มีไม่มีเราตรวจตาละเอียด
เราต้องรักษาหลายชีวิตที่อยู่ในร้าน

เพราะเราเปิดบริการให้คนมาหาความสุข
ทางร้านเขาก็ยืนยันเรื่องการตรวจสอบสแกนอาวุธอะไรพวกนี้นะตรวจบัตรประชาชนอะไรพวกนี้
แต่คำถามก็คือว่าเอากล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุทำไมมันไม่มีพอดี
มันก็เลยหาหลักฐานยากว่าเออตกลงใครบ้างที่ลงมือฆ่าเขาตายเนี่ยนะ
คนที่ดูแลร้านเขาบอกว่าเรื่องกล้องวงจรปิดในจุดโต๊ะที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นโซนก่อนทางเข้าห้องน้ำเป็นโต๊ะที่มักจะไม่ค่อยไปนั่งกัน
เป็นโซนอับลูกค้าไม่ค่อยนั่งก็เลยไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
มันก็เลยไม่มีภาพตรงจุดเกิดเหตุนอกจากคลิปที่คนเขาไปช่วยปั๊มหัวใจนั่นแหละ
แต่วันนี้ติดแล้วพอหลังเกิดเหตุก็เลยติดครบทั่วทุกโซนเลย
ค่ะ เดี๋ยวต้องตามกันต่อเรื่องนี้นะคะ
ยังไม่จบเพราะว่ายังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนมากนักนะคะ